แหละค่ะล้อหลุดแล้วไปกระแทกเข้ากับรถกระบะข้างทาง

สาเหตุก็เกิดจากล้อรถเนี่ยตกหลุม

กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีล้อรถบรรทุกหลุดแล้วกลิ้งไปชนกับรถกระบะข้างทางจนได้รับความเสียหาย

เหตุเกิดบนถนนเศรษฐกิจหนึ่งในพื้นที่ตะบนคลองมะเดืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

ตำรวจเข้าตรวจสอบพบรถบรรทุกจอดอยู่ในสภาพเพลาขาดล้อรถด้านหลังฝั่งขวาหลุดหายไปหนึ่งล้อ
ล้อรถเกิดตกลงไปในหลุมฝั่งซ้าย
พอขึ้นมาได้เปล่าล้อก็ขาดทันที
ทำให้ล้อหลังกลิ้งไปข้างหน้าจนไม่สามารถไปต่อได้
เพราะดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยช่วยกันนำจ่าเอกเจริญศักดิ์สุขบุญ

หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนรถสองแถวได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถสองแถวให้ปากคำกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุ

ระหว่างนั้นผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาทางด้านซ้าย
เฉียวชนกระจกมองข้างแล้วเสียหลักล้ม
ชาวบ้านในระแวกนี้บอกว่าถนนสายหลักสุขุมวิทในอำเภอสัตหีบ
กำลังก่อสร้างขยายทางเดินรถเป็นแปดช่องจราจร
ทำให้ถนนบางช่วงช่องจราจรแคบลงและหากเลี้ยวไปมาในบางช่วง
เพราะหลบการทำงานของเครื่องจักรก่อสร้าง
ทำให้การจราจรติดขัดเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นรายวัน
มีทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
อีกรายที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถตู้ริมถนนสุขุมวิท
ขาเข้าพัทยาในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
ทำให้นายประสิทธิพรถมเขียวอายุ ยี่สิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บ
มีแผลถลอกตามร่างกายขาขวาผิดรูป
กู้ภัยเขาช่วยเหลือก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายรถตู้ถูกชนท้ายกระจกแตก
นายวิศนุกรคล้ายพันธ์อายุ ห้าสิบสาม ปีคนขับรถตู้ให้ปากคำกับตำรวจว่า
กำลังขับรถตู้มุ่งหน้าเข้าเมืองพัทยาพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จอดรถอยู่ข้างทางเพื่อจะก้มเก็บโทรศัพท์มือถือ

จู่ก็มีรถจักรยานยนต์พุ่งมาชนท้ายอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครนายกถนนสายบ้านนาแก่งคอย
เกิดดูปฏิเหตุรถจักรยานยนต์ชนป้ายบอกทาง

ล้มพังเสียหายส่วนรถจักรยานยนต์พุ่งตกข้างทาง
จากการสอบถามทราบว่าทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน
กลับจากเที่ยวน้ำตกที่จังหวัดสระบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทางอย่างจัง
ทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว